คุณผู้ชมค่ะงานเดียวกันนี้นิชคุณก็มาค่ะ
หนุ่มคนนี้ดังไกลถึงเกาหลีนะคะซึ่งก็เป็นปลื้มสุดสุดเลยที่ติด
อันดับท็อปเทนดาราไทยที่คนแดนสมเขารักนะคะ
ส่วนเรื่องการสูญเสียศิลปินดังอย่างคูฮาร่านิชคุณเองก็เปิดใจนะว่า

ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็มีความกดดัน
โดยเฉพาะอุตสาหกรรมบันเทิงที่เกาหลี

และฝากให้ทุกคนช่วยกันดูแลสุขภาพกาย

มันเซนซิทีฟมากเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจผม
ผมไม่ใช่เขาผมไม่เข้าใจความคิดหรือความรู้สึกของเขาในระยะเวลานั้น
ผมเศร้าใจมากเพราะว่าเพื่อนร่วมวงการมา
คือแบบเหมือนกับเดบิวต์มาใกล้ๆกันเลย

ก็คิด ถึงว่าเขาต้องเศร้าเขาต้องทุกข์ทรมานขนาดไหน
ถึงจึงได้เลือกทางออกทางนั้นนะครับ

แล้วก็มีวงใหม่ออกมาแบบทุกวัน เดือนละเป็นสิบสิบวง
ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะทั้งจิตแล้วก็ทั้งกายนะครับผม สุขภาพกายเดี๋ยวนี้แข็งแรงไม่พอสุขภาพใจก็สำคัญเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นดูแลทั้งสุขภาพกายและใจให้ดีด้วย